คุณคะพูดถึงเรื่องครอบครัวนะคะสำคัญที่สุดเลย
อย่างที่ผ่านมาครอบครัวคุณชายามิดชัยคุณก็ได้เปิดเผยมาแล้ว
ยอมรับมาแล้วค่ะว่ามีลูกถึงสองคนด้วยกันค่ะ

แต่ว่าแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยอยากจะรู้จริงว่าภรรยาค่ะหน้าตาเป็นอย่างไรเป็น ใคร ค่ะ
แล้วผู้ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวของไทยรัฐนะคะ
คนนี้อยู่กินกันมาถึงยี่สิบห้าปีแล้วนะคะ
แท้จริงก็คือคนติดตามแล้วเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณเอชายานี่แหละค่ะคุณ
ซึ่งน้อยคนเลยค่ะที่จะทราบ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่รู้กันภายในครอบครัวเท่านั้น
ขณะที่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ก็ได้เปิดใจภรรยาของคุณเอชายาค่ะ
ก็ยอมรับเลยนะคะว่าตัวเองทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวให้สามีได้สามปีแล้ว
และที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตปกติไม่เคยต้องหลบซ่อน
เพียงแต่คนไม่รู้จักเท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็ทุกวันนี้นะคะแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรส
แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ค่ะ
แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าตัวติดกันจริงเนี่ย
เราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมภาพบรรยากาศ
งานบุญสวงลิเกธรรมประวัติ
เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะคะ
แม้ใครเลยจะรู้ค่ะว่างานวันนั้นน่ะ
นอกจากสามพี่น้องตระกูลมิตรชัยแล้ว
ยังมีลูกสาวคนสวยของคุณเอชายาร่วมเฟรมอยู่ด้วยค่ะคุณ
เห็นไหมก็ไม่ได้ทำอะไรตัวที่แบบว่าต้องปิดบังตัวเองนะคะคุณ

แดดร้อนก็สวมแว่นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ
อ่าไม่เพียงเท่านี้ค่ะ
หารู้ไหมว่าวันนั้นเนี่ย
ภรรยาที่คนสงสัยตามหาตัวกันให้ควักนั้นแท้จริงแล้ว

ไปดูภาพกันชัดอีกรอบนึงค่ะ

ไม่ได้มีใครสังเกตหรือว่าจับผิดอะไรตรงไหน
คือเขาก็ไม่ได้อยากจะเปิดอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าตอนนี้ก็รู้กันแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ
ก็ยินดีอยู่แล้วเพราะว่าคุณเอก็ไม่ได้ตั้งใจ
จะปิดอะไรในเรื่องของครอบครัวนั่นเองนะคะ